ข่าวที่ให้คุณผู้ชมต้องเขยิบเข้ามาใกล้หน้าจอ
เมื่อวานเราให้ไปฟังเสียงว่าเป็นวิญญาณเด็กทารกร้องในป่าช้าหรือเปล่า
คุณผู้ชมก็บอกว่าได้ยินนะฮะ
วันนี้ให้คุณผู้ชมจ้องหน้าจอให้ดี
เราจะพาไปดูรูปปั้นรือสีรูปปั้นเล็กนิดเดียวนะ
แต่ทีมข่าวของเราซูมให้ดูกันเยอะเลย
เพราะว่าเขาว่ากันว่ารูปปั้นฤษีกระพริบตาได้ไปดูกันนะฮะ

พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายความว่ายังไงเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะหนึ่งพฤศจิกาเปิดประเทศไงคุณ

เปิดเรียนเหรอไม่ใช่ ออกสลาก

เขาถ่ายฤษีไว้แล้ว
เขายังถ่ายขอบสารอะไรต่าง
ที่มีตัวเลขที่ถูกแกะถูกขูดอะไรไว้เยอะเลยนะฮะ
นี่แหละครับแล้วก็มีการให้ข้อมูลนี้
ฤษีตนที่เราวงกลมไว้เนี่ยคุณ

แล้วก็เห็นดวงตาของฤษีปั้นอย่างสวยงามนะ
แต่ผมจ้องมองอยู่นานผมยังไม่เห็นการกระพริบ
นะฮะคลิปนี้เนี่ยพี่ยอดหรือว่านายอัญวุฒิโพอำภัย
โดยถ่ายที่สารไม้เก่าใต้ต้นพิกุล
ภายในวัดท่ามะปรางอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
อกจากนี้อย่างที่บอกไปว่าที่แผ่นไม้หน้าศาล

พี่ยอดระบุข้อความไว้ให้เฉพาะพวกคุณเท่านั้น
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมาก

ถวายสารใหม่ให้หลวงปู่ฤษีทันที
ขณะที่พี่ยอดเองก็มาตอบคอมเมนต์บอกว่า
ยืนยันผมกราบขอท่านก่อนถ่าย
ไม่ได้ใช้แอปแต่งภาพใดครับ
ทีมข่าวของเราอยากไปพิสูจน์

คือฤษีนารอดฤษีนาบรายและฤษีผู้ชง
นี่ครับอยู่ในสารเก่าแบบนี้
ลักษณะขององค์ฤษีเป็นเรซิน
ทีนี้เราก็ขออนุญาตขออนุญาตใคร
ขออนุญาตองค์ฤษีนี่แหละฮะขออนุญาตนะครับขอถ่ายใกล้หน่อย
ซูมเข้าไปใกล้หน่อยนะฮะ

นี่คุณผู้ชมดูนะนี่คือกล้องของเรานี่นี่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
ว่าก่อตั้งศาลนี้มาสองปีแล้ว เล่าให้ฟังว่ายังไงรู้ไหมฮะคือผมมีอาชีพค้าขายอยู่ภายในบริเวณวัดเนี่ยมานานแล้วตรงนี้แหละใกล้ๆตรงนี้แต่ก่อนยังไม่มีศาลฤาษีนะวันหนึ่งเนี่ยผมนิมิตเขาบอกแบบนี้ผมนิมิตว่ามีฤาษีสามตนมาเข้าฝันผมแล้วบอกว่าถูกทิ้งอยู่ริมทางใต้ต้นโพอยากให้ช่ค่ะ วยหน่อยนำมาไว้ที่วัดท่ามะปรางแล้วฤาษีทั้งสามตนจะมาดูแลคุ้มครองประชาชนที่ศรัทธาตอนแรกนะฮะพี่สัญชัยบอกว่าคิดว่าเป็น
ฝันนี่นะแต่ไม่นานบังเอิญคุณไปพบรูปปั้นฤษีทั้งสามตนจริงอยู่ใต้ต้นโพข้างทาง
ไกลจากวัดประมาณสามกิโลเมตร โดยที่ฤาษีเนี่ยยังไม่ได้สวมใส่ชุดฤาษีใดๆนะคุณนะ
ทีนี้เขาก็เลยเชิญครับเชิญมาไว้บริเวณใต้ต้นพิกุลภายในวัดท่ามะปรางแบบนี้
หาชุดฤษีมาสวมใส่ให้ทำสารให้แบบนี้คนที่พบเห็นก็ช่วยกันสร้างสารบังแดดบังฝนให้
เขายืนยันพี่สัญชัยเขายืนยันว่าตั้งแต่ที่องค์ปู่ฤษีทั้งสามตนมาอยู่ตรงนี้
เขาขายของดิบดีเลย ถามว่าโชคลาภเนี่ยมีไหมเขาก็บอกเอ๊ะไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่แน่ชัดว่ามีโชคลาภไหมแต่เขาขายของดีขึ้นนะครับ
ด้านของพระประหลัดอุดมศักดิ์อุตมะศักโกนะฮะรองเจ้าอาวาสวัดท่ามะปรางบอกว่า
วันที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูมาถ่ายคลิป
คือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นวันทอดกฐินของทางวัดนะครับ
มีมูลที่ร่วมกระตันอยู่เป็นเจ้าภาพ แล้วก็ตัวพี่ยอดนายอัญวุฒิเนี่ยเป็นคนถ่าย
โดยท่านรองเจ้าอาวาสบอกอัตมาไม่ขอออกความเห็นใดนะ
เพียงก็อยากจะเตือนสตินี่พระท่านพูดดีนะคุณนะ
เตือนสติว่าหวยเป็นแค่ของเล่นไม่ใช่ของที่ควรจะจริงจังในชีวิต
สิ่งที่จะทำให้เรารวยคือ หนึ่ง หัวใจ
หนึ่งสมองสองมือและสองเท้า

ค่ะ ใช่ เออนี่คุณสืบสกุลเราสองคน ดีนะฮะ ดูอีกไหมดูอีกไหม
บอกให้คุณผู้ชมจ้องนะจ้องนะอย่ากระพริบตา
คุณชายานันคุณผู้ชมนะส่งข้อความมาบอกว่าจ้องจนแสบตาแล้วจ้ะ
เราต้องกระพริบก่อนก่อนฤษีแล้วนะ
เออคือบางอย่างมันก็เป็นเรื่องเหนือการพิสูจน์